มาดูกันหน่อยว่าไอเดียเนี่ยเขาเจ๋งมากเหลือเกิน

การตัดย่านี้เขาได้ไอเดียมาจากวัวพันหลัก

แต่เห็นภาพแล้วเนี่ยนึกออกแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันนี่
ลักษณะวัวพันหลักเขาก็เดินเป็นวงอย่างนี้ฮะ

มันไม่ต้องเปลืองแรงคนต่อไปแล้วมันก็หมุนแบบนี้
แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งคิดนะว่าอย่างนี้ก็ตัดได้แค่วงกลมอย่างเดียวสิ
ไม่ค่ะเขามีเทคนิคมากกว่านั้น
เพราะว่าเจ้าเชือกที่พันหลักอยู่เนี่ยมันค่อยคลายออกไปได้
ขยายเพิ่มวงรอบออกไปได้
แล้วเนี่ยคนที่คิดค้นไอเดียเนี่ยนะคือลุงธรรม

แต่เป็นนักการพานโรงของโรงเรียนบ้านแม่งูด
ที่ตำบลนาคอเรืออำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เขาก็เอาหลักการของการเลี้ยงวัว

โดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปนั่งดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา

มาใช้กับเครื่องตัดย่าแล้วก็ติดเครื่อง
ให้เครื่องตัดย่ามันทำงานหมุนรอบหลักไป
หลังจากนั้นถ้าเกิดอยากเพิ่มพื้นที่
เราก็ค่อยคลายเชือกให้มันยาวขึ้น
การทำงานของมันมันก็จะเป็นวงรอบที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
แล้วเส้นผ่านศูนย์กลางของเขาเนี่ยค่ะนะคะระยะคือ สิบหก เมตร
ใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีต่อหนึ่งรอบ
ทีนี้ช่วงระหว่างที่เครื่องตัดย่าวัวพันหลักเขาทำงาน
เนี่ยนะทางด้านลุงธรรมเขาก็บอกว่าโอ้ผมเนี่ยก็ไปคว้าเครื่องตัดย่า
สะพายไหล่เอามาตัดย่ามุมอื่นไปด้วย
ผมก็ได้งานไปด้วยไงสองอย่างในเวลาเดียวกันเลย
แม่ฟังแบบนี้ดูแบบนี้แล้วก็ประหยัดทั้งคน
ประหยัดทั้งแรงประหยัดทั้งเวลานะคะ
แล้วงบที่ทำเครื่องตัดย่าเนี่ยนะมันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง
คุณสืบสกุลพี่เต้คุณผู้ชมเพราะว่าเพิ่มค่าเชือกมา
เพิ่มค่าหลักมาแค่นี้แต่ว่ามันก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
ซึ่งคนที่เอาคลิปนี้มาแชร์เรานำมาจาก เฟซบุ๊ก ของ
ของคุณที่ใช้ชื่อว่าทัศยคุงค่ะหรือว่านายสุทัศน์เอี่ยมแสง
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแม่งูดนี่แหละ
ที่เขาเห็นไอเดียพอเห็นไอเดียไงโอ้โหนักการ
ลุงทำนี่สุดยอดก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็มาโพสต์ไว้
นี่ลุงทำเขาติดตัดไปหลายหย่อมแล้วนะ
ใช่ ผมเห็นกลม ส่วนรอยต่อเนี่ยเดี๋ยวก็ตัดกันอีกทีหนึ่ง
สวยงามเพราะว่าเป็นระดับเดียวกันเลยครับ
ดูเหมือนเป็นกรีนที่แบบโอ้อลังการงานสร้างดูดีมากนะครับ